คุณผู้ชมมาดูประเด็นที่ร้อนฉ่าอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
ถือว่าเป็นประเด็นที่สะเทือนสังคมเหมือนกันทั้งสองเรื่องเลย
นั่นก็คือเรื่องของสาวธอมโหดที่ทำร้ายร่างกายแฟนของเธอเองนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของวิวาล่ม
เจ้าสาวต้องขึ้นเวทีไปขอบคุณแขกเรือ
ขอบคุณพ่อแม่ที่จัดงานขึ้นให้โดยลำพังโดยไม่มีเจ้าบ่าวยืนเคียงข้าง
เธอก็ขอบคุณไปแล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหลไปด้วย
เดี๋ยวเรื่องของวิวาล่มเนี่ยเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูกันเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ว่าเบรกนี้มาฟังเรื่องเกี่ยวกับสาวธอม

คลิปนี้หลายคนก็คงได้เห็นไปแล้วคุณผู้ชม
ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแหละคือสะเทือนใจ

ทำไมถึงต้องทำกันรุนแรงขนาดนี้
เพราะว่าคลิปนี้จริงมันมีทั้งหมดสองคลิปด้วยกัน
ความยาวประมาณนัก สามถึงสี่ นาที
เดี๋ยวเราเอาให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อน
แล้วก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังด้วยนะคะไปดูพร้อมกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือเป็นคลิปแรก
ลักษณะก็เหมือนมาง้องอนกันนะฮะ
ใช่ค่ะจริงก็มีที่มาที่ไปตั้งแต่บนห้องของเพื่อนแล้วแหละ
เริ่มลงมือทำร้ายกันแล้วนะฮะ

พอหลังจากที่ฝ่ายธอมเสื้อเทาแขนยาว
มีการผลักมีการตบหน้า
ฝ่ายผู้หญิงก็ทำกลับเหมือนกัน

หลังจากนี้ก็ไม่หยุดเลยนะครับ
ทั้งสองคนพยายามทำร้ายซึ่งกันและกันนะฮะ
มีทั้งช่วงของการป้องกันตัว
มีทั้งช่วงของการตีคืนตีกลับ
แต่ดูเหมือนว่าฝ่ายน้องผู้หญิงเนี่ยนะคะ
คือจะไม่สามารถที่จะสู้ได้หรอก
เพราะว่าแรงธอมก็มีแรงมากกว่า

มันก็กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วย
ว่าเอ๊ะทำไมนะผู้ชายที่ยืนอยู่หลังประตูนั้น
ข้างในนั้นสองคนทำไมถึงไม่ออกมาช่วยน้อง
ซึ่งน้องผู้หญิงเขาพยายามเหมือนจะขอความช่วยเหลืออยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าจังหวะนั้นก็มีคนเดินผ่านไปผ่านมาคนอื่นๆด้วยที่จะเข้าอพาร์ตเมนต์เข้าหอพักเนี่ย ครับ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีทั้งผู้ชาย

แต่เนี่ยค่ะพอเขาเข้าไปได้เสร็จแล้วเนี่ยนะ
ก็มีการปรึกษากันข้างในนะคะ
เพราะว่าที่เรารู้ว่าอะไรไม่ใช่ข้างในไม่ช่วยนะ

เป็นพลเมืองดีที่ช่วยชีวิตน้องไว้

ว่าผู้ชายที่เห็นอยู่ในคลิปน่ะไม่ใช่ไม่ช่วย
แต่การ์ดของเขาไม่สามารถที่จะแตะประตูแล้วก็ออกมาได้
ครับนี่เขาก็พยายามจะเหมือนเปิดประตูทิ้งไว้

คนบาดเจ็บเนี่ยคือน้องฟางนางสาวพิมพิไลปักศรีอายุ ยี่สิบสอง ปี
ซึ่งเธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บคือหน้าตาเธอนี่มีแผลเต็มไปหมดเลยนะคะ
หน้าบวมแล้วก็ฐานกระดูกรองลูกตาแตก
กระดูกฟันแตกแล้วก็กระดูกไปกดทับเส้นประสาท
เดี๋ยวน้องจะต้องไปผ่าตัด ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
แต่ทีนี้ที่มาที่ไปว่าเพราะอะไร
ทำไมถึงทำให้ธอมทำร้ายเธอขนาดนี้

เขาก็หยิบหมวกกันน็อกหยิบกระเป๋าพากันเดินออกจากห้องแล้ว
แล้วก็มาก็พูดระหว่างทางจากห้องมาถึงหน้าลิฟท์ที่จะรอลงลิฟต์
ก็พูดอีกเขาก็บอกว่าไม่ชอบ
ก็เลยว่าเออชอบก็ต่างคนต่างอยู่
แล้วหนูก็เข้าลิฟต์มาคนเดียว
คุณผู้ชมคือคืนนั้นจริงมันเป็นรอยต่อ สิบเก้า ต่อ ยี่สิบ ช่วงตีสอง
แล้วก็ไปที่อพาร์ทเมนต์ของเพื่อนนะคะ
ก็มีการดื่มกันเสร็จแล้วแฟนธอมก็เมา
แล้วก็น้องฟางเขาบอกว่าตัวน้องฟางเองไม่ได้เมา
แต่ทีนี้มันมีการที่จะแบบขอ
ไม่ใช่เป็นการขอคือหยิบมือถือของแฟนมา

เอานิ้วของแฟนมาสแกนเข้าเครื่องได้
แต่ทีนี้จะดูไลน์แฟนตั้งรหัสในไลน์เอาไว้อีก
แล้วก็เลยเหมือนกับมีการโต้เถียงกันถามกันว่า
ทำไมต้องล็อกรหัสไลน์ทำไมต้องเปลี่ยนรหัสไลน์
แล้วก็เกิดความไม่พอใจซึ่งกันและกัน

น้องก็เหมือนกับไปขอกุญแจรถมอเตอร์ไซค์คืน
เพราะว่าน้องฟางจะขับรถกลับเอง
เห็นว่าแฟนธอมมีอาการมืนเมาก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
แต่เขาก็ไม่ยอมให้แล้วก็เป็นการทำร้ายร่างกายกันแบบนี้
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยนะคะทั้งสองคลิปเลยของช่วงเหตุการณ์นี้
มีลูกพี่ลูกน้องของน้องฟางก็คือนางสาวที่คำพร
พิมพ์ให้ผล เอาไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก
แล้วทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะคุณนัทพงศ์ก็มีโอกาสได้ไปคุย
กับคุณที่คำพรลูกพี่ลูกน้องด้วย
ก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าน้องฟางกับแฟนธอม
ก็คบหาดูใจกันมาตั้งแต่เรียนที่สุโขทัยแล้วแหละ
เป็นคนที่สุโขทัยทั้งคู่แต่ต่างอำเภอกัน
คบกันมาสักเจ็ดปีได้
ช่วงหลังน้องฟางกลัวว่าแฟนธอม
จะไปมีสัมพันธ์กับสาวอื่น
ก็มักจะตรวจสอบจะเช็คข้อมูล
โทรศัพท์มือถือของธอมเป็นประจำ

ธอมก็กลับไปอยู่บ้านที่สุโขทัย
แล้วก็มีการพาครอบครัวมาเจรจากับฝั่งญาติของน้องฟาง

แล้วก็ฝ่ายคนที่ทำร้ายเสนอเงินมา ห้าหมื่น บาท

ว่าการเสนอเงินแบบนี้เป็นการปัดความรับผิดชอบ
ก็เลยบอกว่างั้นเอาแสนนึงละกัน
แต่ทางฝั่งครอบครัวของฝ่ายคนที่ทำร้าย

ถ้าเกิดอยากได้ให้ไปฟ้องศาลเอง
แล้วมีการมาข่มขู่ทั้งครอบครัวของน้องฟางด้วยนะคะ
รวมถึงมาข่มขู่ลูกพี่ลูกน้องของน้องฟาง

ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะฟ้องศาลนะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
เนี่ยค่ะแต่ว่าทางฝ่ายลูกพี่ลูกน้องของน้องฟางที่เขาโพสต์คลิป
บอกว่ายังไงก็ยืนยันนะว่าจะไม่ลบ
เพราะว่านี้มันคือหลักฐานเลย
ส่วนประเด็นอีกประเด็นนึงที่โลกออนไลน์บอกว่าอ้าว
ทำไมคนที่ยืนดูอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ในหลังประตูกระจกนี้ทำไมถึงไม่มาช่วย

ทีนี้คุณผู้ชมมีสองกรณีนะ
กรณีแรกเนี่ยมีผู้ชายเสื้อขาวที่มายืนดูอยู่ข้างหน้า

ผู้ชายเสื้อขาวเป็นรอปภที่ดูแลอพาร์ทเมนต์นี้
คือนายอองซอตู
เขาก็เดินทางให้ปากคำกับตำรวจเลยนะคะ

เพราะว่าสาวธอมคนนั้นตะโกนขู่มา
บอกถ้าเกิดไม่อยากเจ็บตัวอย่ายุ่ง
แล้วก็ห้ามไปฟ้องตำรวจด้วย
ซึ่งทางด้านรอปภเนี่ยเขาก็เป็นคนต่างด้าวเขาก็กลัวนะคะ

เขาก็ปิดล็อกห้องแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ

ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่บอกว่าอยู่ข้างในประตูนั้นน่ะ
ทำไมมองเหตุการณ์อยู่อย่างเดียวไม่ออกมาช่วย
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาคีย์การ์ดเขาเสีย
คือหอพักนี้จะเข้าก็ต้องสแกนคีย์การ์ด
จะออกไม่ใช่แค่กดปุ่มแล้วเปิดประตูได้เลยนะคะ
หอพักนี้จะต้องสแกนคีย์การ์ดตอนขาออกด้วย
เขาก็พยายามแล้วแต่ว่าประตูมันเปิดไม่ได้

ทีนี้เรื่องของการดำเนินคดีตำรวจก็บอกว่า
เรื่องของการดำเนินคดีกับคนที่เห็นเหตุการณ์
อันนี้ตำรวจบอกไม่สามารถเอาผิดตามมาตรา สามเจ็ดสี่ ได้

ก็ห่วงเรื่องความไม่ปลอดภัยของตัวเองเหมือนกัน
ส่วนสาวหล่อผู้ก่อเหตุขณะนี้
มีการออกหมายเรียกแล้วนะคะให้มารับทราบข้อกล่าวหา
คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็จะปรับโทษเป็นข้อหาพยายามฆ่าได้หรือเปล่า
อันนี้ในสังคมก็บอกมาเหมือนกันว่า
เฮ้ยถ้ามันแรงขนาดนี้เขาจะตายอยู่แล้วอะ

ซึ่งเขาบอกว่าตำรวจบอกนะคะ

อันนี้จะต้องรอผลตรวจจากทางโรงพยาบาลส่งมาก่อนนะคะ

ก็ต้องยอมรับว่าสังคมสนใจจริงนะครับกับเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกัน
เพราะว่าถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะดูและสะเทือนใจ

แล้วก็หลังเกิดเหตุมีข่าวออกมาว่า
สาวธอมคนนี้ก็หนีไปที่บ้านแล้วกลับบ้านที่จังหวัดสุโขทัยแล้ว
ดังนั้นทีมข่าวของเราก็ไปที่จังหวัดสุโขทัยเหมือนกันนะครับ
เพราะว่ากระแสข่าวของสาวธอมซ้อมน้องฟางเนี่ย

เพราะว่ารู้แล้วว่าทั้งคู่เป็นคนจังหวัดสุโขทัย
อยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยแต่อยู่คนละตำบลเท่านั้นนะครับ
เมื่อหลายคนทราบข่าวและเห็นคลิปการกระทำที่ค่อนข้างจะโหดร้าย
ก็พากันไปที่บ้านของสาวธอมที่อยู่ในตำบลสารจิต
ซึ่งคาดว่าจะหลบมาอยู่ที่นี่แต่ยังไม่มีใครเจอตัวนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปที่บ้านของน้องฟาง
ตำบลบ้านแก่งอำเภอศรีสัชนาลัย
พบกับนายนองและก็นางประนอมปักศรี
ซึ่งเป็นคุณปู่แล้วก็คุณย่าของน้องฟางนะครับ
โดยคุณย่าของน้องฟางเล่าให้ฟังบอกว่าเลี้ยงน้องฟางมาตั้งแต่เล็ก
เรียนหนังสืออยู่ที่สุโขทัยจนจบชั้นมหก
ก่อนจะไปเรียนต่อแล้วก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
พ่อของน้องฟางเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ตอนน้องฟางอายุหกขวบ
ด้วยอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์นะครับ
ส่วนแม่ของน้องฟางก็คือนางนิรมนต์ปักศรี

ทางด้านของคุณปู่ของน้องฟางก็บอกว่าที่ผ่านมา
ทราบดีว่าหลานสาวได้คบหาดูใจกับสาวธอม

ก็คนนี้แหละคบกันมาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้ว
แล้วก็เคยพานางสาวกาญจนามาเยี่ยมปู่และย่าหลายครั้ง
เมื่อวันก่อนแม่ของน้องฟาง

บอกว่าหลานถูกนางสาวกาญจนาทำร้ายอาการสาหัส
ปู่บอกรู้สึกตกใจมากเสียใจมาก
เพราะว่ายิ่งมาเห็นในคลิปนะยิ่งเสียใจหนักเลย
เพราะว่าเลี้ยงหลานมายังไม่เคยตีเลยสักครั้งเดียว

ส่วนเรื่องคดีความก็จะให้ดำเนินการให้ถึงที่สุดนะครับ
มา เออมันก็มาบางทีก็มานอน
บางทีก็กินบางทีก็
ไปเที่ยวไปด้วยกันอะไรกัน ตอนนี้
มาทำกันอย่างนี้แม่ เจ็บเจ็บ
เป็นห่วงหลานมากไหมตอนนี้เป็นห่วงไหมครับ โอ้โห ไม่น่า
ไม่ไม่อยากจะดูมันเป็นกระดายไป
อะไรไม่รู้ว่างั้นเนอะมันยังขาลงหล่ออีก ล้มแล้วมันยังถีบ
ส่วนความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลนะครับ
ยังเป็นภาพคู่ของสาวหล่อกับน้องฟางอยู่เลยนะฮะ

มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความเห็นถล่มยับเลย
ตำหนิพฤติกรรมทำร้ายร่างกายแฟนสาวอย่างทาบรุณโหดร้ายนะครับ
มีเพียงโพสต์สุดท้ายในวันที่ สิบหก พฤษภาคม
ระบุข้อความชื่นชมคนเก็บของเก่าที่มีมารยาทถอดรองเท้า

ก็ถือว่าเป็นโพสต์ที่โพสต์ไว้นานแล้วพอสมควรนะครับ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีช่วงจังหวะที่พลเมืองดี
ที่เป็นผู้หญิงชุดดำมาพร้อมกับแฟนแล้วแฟนก็ถ่ายคลิปเข้าไปช่วยน้อง
จนทำให้ธอมคนนี้เขาหยุดที่จะตีน้องต่อแล้วก็ขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ขับออกไปเลยเนี่ยนะคะ
ซึ่งทางคนที่เขาเข้าไปช่วยเป็นพลเมืองดีผู้หญิงชุดดำเนี่ยนะ
เขาโพสต์ในเฟซบุ๊กยาวเลยนะคะแบบนี้แหละชี้แจงให้ฟังหมดเลย
เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์เป็นคนที่เข้าไปช่วยแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเนี่ยค่ะเธอคนนี้
โดยเธอบอกว่า คนเสื้อดำ หลังกระจกเนี่ยเป็นคนเอาทิชชู่มาเช็ดเลือดให้น้องที่อยู่ในกระจกหลังประตูเนี่ยนะคะครับ
ส่วนที่เขาออกมาไม่ได้นั่นน่ะผู้ชายที่เขาออกมาไม่ได้เนี่ยเพราะคีย์การ์ดมันติดไม่ได้มันติดก็คือมันสแกนออกมาไม่ได้ซึ่งเธอได้ถ่ายคลิปเอาไว้เหมือนกันแล้วเธอโพสต์ Facebook ด้วยบอกว่าถ้าไม่รู้จริงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อย่าด่าใครว่าแล้งน้ำใจนะคะ
เพราะว่าตอนแรกที่ข่าวออกมาเนี่ยมันมีกระแสเยอะว่าเห็นเหตุการณ์แล้วทำไมไม่ยอมเข้ามาช่วยยืนดูอยู่เฉยๆนอกจากนั้นค่ะเธอมีการโพสต์คลิปเหตุการณ์แล้วก็ระบุด้วยนะคะบอกว่าไม่ได้ด่าอะไรเขาที่ไม่ลงคลิปนี้ตั้งแต่แรกเพราะว่าเห็นหน้าผู้บาดเจ็บคือเห็นหน้าน้องฟางเนี่ยชัดกลัวว่าจะละเมิดสิทธิ์น้องโดยทางฝ่าย

เธอเป็นคนออกหน้า แล้วแฟนผู้ชายเธอไปทำร้ายทอมเนี่ย มันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย นะ ครับ เธอ ก็กลัวจะเป็นเรื่องใหญ่บานปลายขึ้นไปอีกนะฮะ ใช่ค่ะ จะกลายมาเป็นแบบเนี่ยผู้ชายมาทำร้ายทอม ดังนั้นเธอก็เลยบอกแฟน บอกว่าเอางี้ให้แฟนเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้และคอยระวังหลังให้เธอ คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยตัวเธอสาวชุดดำเนี่ยเป็นผู้หญิง น่าจะไปเจรจาได้ดีกว่า แล้วพอไปพูดกับทอมเนี่ยเขาก็

แล้วก็บอกว่าหลังจากที่ผู้เสียหายลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้วว่าจะมีการไกล่เกลี่ยกันหรือเปล่าแต่ทีนี้ผู้เสียหายบอกว่าไม่ไกลเกลี่ย

พนักงานสอบสวนก็จะออกหมายเรียกสาวธอมรับทราบข้อกล่าวหา
อย่างที่คุณอริยาเล่าให้ฟังคือทำร้ายร่างกาย
จะเรียกเข้ามาในสัปดาห์หน้านะครับ
แล้วก็รอผลทางการแพทย์หากสาหัสจะแจ้งข้อหาเพิ่มนะครับ
นี่อีกเรื่องหนึ่งที่สังคมสนใจ